คุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราส่งผู้สื่อข่าวไปอยู่ในพื้นที่

เพื่อที่จะไปดูเรื่องของบรรยากาศ

หรือว่าสถานการณ์ล่าสุดของพื้นที่ต่าง

เพื่อรอร่วมพระเจ้าพิธีถวายพระเพลิง

ผมก็เชื่อมั่นว่าท่านก็อยากจะเห็น
ว่าบรรยากาศของการแสดงความจงรักภักดีนั้น

เราจะไปดูที่จุดคัดกรองที่บริเวณ
ถนนมหาราชตัดกับถนนเชตุพลนะครับ

เพื่อรอเข้าจุดคัดกรองในช่วงเช้ามืดวันพรุ่งนี้

นัทธพรเถาตะกูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

คือบริเวณนอกจุดคัดกรองที่หก

ซึ่งตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ก็มีประชาชนเดินทางมา

ในเวลาห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ

ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานั้น
เกิดฝนเกิดมีฝนตกลงมา

ผู้ที่ปักหลักรออยู่ตรงนี้
ก็ต้องเผชิญฝนด้วยเช่นกันนะคะ

ฟังความรู้สึกของ

ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับ

หรือไม่รวมถึงเตรียมตัวนะคะ

สภาพอากาศแปรปรวนที่อาจจะ
เกิดขึ้นอีกได้อย่างไรบ้างค่ะ

ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ

ก็เจอค่ะ แล้วเราเตรียม

พร้อมเลยค่ะทั้งร่มทั้งเสื้อกันฝน

แล้วรู้สึกรู้สึกท้อไหมคะ มารอเนี่ยก็เจอสภาพอากาศที่แปรปรวน ไม่ท้อ

ไม่ท้อค่ะท้อได้ไงคะแค่นี้เองค่ะ

ของประชาชนที่ปักหลักรออยู่
บริเวณนอกจุดคัดกรองที่หกค่ะ
แต่นอกจากการเตรียมตัวมา

เป็นเบื้องต้นของประชาชนแล้วค่ะ

ซึ่งทางกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็ได้จัดบริการนะคะ
รถสุขาเคลื่อนที่มาจอดอยู่นะคะ
บริเวณถนนเชตุพล
ด้านซ้ายมือของดิฉันนี่นะคะ
เป็นรถสุขาเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานคร

เพื่อที่จะได้มีการอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนที่มาปักหลักรออยู่บริเวณนี้นะคะ

บริเวณถนนมหาราชขณะนี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าการจราจรนั้นก็

แต่ว่าจากการสังเกตก็จะพบว่าส่วน
รถที่ขับอยู่บริเวณนี้นะคะ

หรืออาจจะเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ

ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ

รายงานจากบริเวณนอกจุดคัดกรอง

จะเห็นว่าฝนนี้เพิ่งหยุดตกนะฮะ